บางคนตื่นเช้ามาใส่บาททุกวัน

ตื่นตีห้าหกโมงมายืนรอพระท่านบินทบาทเลย
แต่พระเกือบจะไม่มา
เพราะอะไรล่ะคะ

คุณว่าพระอยากเดินมารับบาทไหม

สร้างตำนานบทใหม่กับการใส่บาทช่วงหน้าหนาว อ๋อ

อยากใส่บาทก็อยากหนาวก็หนาว
บางคนยังไม่ทันอาบน้ำหรอกตื่นมาใส่บาทก่อน

เอาผ้าห่มเนี่ยคุมออกมาจากที่นอนเลย

เอาผ้านวมสีขาวคุมโปรงแล้วก็ยืนใส่บาทอยู่
แล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่ามาเอามีมเลยนะคะ นี่ไง
ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตมาก
เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันส่วนใหญ่ก็ไปในเชิงติดตลกแหละ

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณท็อฟฟี่
หรือว่านายอัชรินประภูศรีนะ
คนในรูปนี้คุณท็อฟฟี่คนนี้ดังเลยค่ะ
เขาอาศัยอยู่ที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว

ช่วงนี้อากาศมันหนาวแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
อุณหภูมินะคะสิบแปดองศา

ใช่มันหนาวอะคุณถ้าเสื้อบางทีเสื้อแล้วขา

เห็นแม่ตากผ้านวมเอาไว้พอดี

เหมือนยืน รอใส่บาตรแล้วหนาวก็เลยเอาผ้านวมที่แม่ตากไว้มาคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าอ๋อ

จนกระทั่งพระที่วัดถ้ำเขาชะกันเนี่ยเดินทางมาก็ช่วงประมาณหกโมงเช้ามารับบาท
เห็นภาพนี้หลายคนถึงกับสะดุ้งเลย
แล้วก็เลยเปิดหน้าให้พระท่านเห็นยืนยันว่าเออนี่คนนะครับ
จะใส่บาทนะครับแล้วก็ใส่บาทตามปกตินะคะ

แม่ก็เลยเอามาให้ห่มแล้วทีนี้มันหนาวมากหนูก็หนาวหัวอะไรหนูก็เลยห่มแบบนี้เลยแล้วหนูก็นั่งอย่างนี้แล้วทีนี้หนูก็เลยให้คุณแม่ถ่ายรูปให้ช่วงเช้า
บาลมันไม่ไหวจริงหนูก็เลยเอาอย่างนี้แล้วว่าคุณโกงใส่บาทไปเลยก็เลยไป ลงเฟซบุ๊ก อ๋อ พอลงเฟซบุ๊กเท่านั้นแหละ อันนี้อีกหนึ่ง
มีอีกเหรอ อีกหนึ่งภาพคือเป็นภาพที่คุณท็อฟฟี่ห่มผ้าสีเหลือง

สวมหมวกไหมพรมคือที่สะแก้วมันหนาวคุณ
เข้าใจ แล้วก็สีอาจจะ คือนึกว่าพระมารอใส่บาตรพระ นึกว่าพระมารอพระแต่จริงๆแล้วมันหนาวอะคุณ ก็นั่งรอแบบนี้ค่ะเอ๊ะตกลงใครใส่ใครพระพระมาถึงเอ๊ะฉันต้องใส่บาตร
หรือฉันต้องรับบาตร จนทุกวันนี้พระท่านยังเดินผ่านบ้านหลังนี้อยู่ไหมครับ เดินค่ะแต่พอมาถึง
ตรงเนี้ยจะหยุดแล้วตัดสินใจก่อนว่าตกลงฉันต้องรับหรือฉัน ต้องใส่ ใคร ต้อง ใส่ เอออันนี้ดูนะ เนี่ยถ้ามาอย่างนี้เอาเอาภาพนี้ไว้ก่อนนะ ถ้ามาแบบเนี้ย ผม ผม กลัวว่า พระท่านพระท่านต้องมาอยู่แล้วพระท่าน ไม่ได้กลัวผี แต่กลัวว่าจะสวดผิดบท จากที่จะให้พรไปสวด เป็นบทสวดบางสกุล ใช่ไหม เออ ค่ะ ค่ะ โพ เพแบบ มืดๆเช้ามืดค่ะ เออ จะ เป็น เป็น บางสุกุล
แล้วมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะผิดบทนะ ค่ะก็เลย
จริงเอาผ้ามาคุมเพื่อแบบป้องกันความหนาวเท่านั้นเอง
ก็ดูกันไปขำไม่ดราม่านะจ๊ะ
เข้าใจคุณไม่คิดแต่คนอื่นเขาคิด
แต่ตอนนี้ไม่ต้องคิดมากแล้ว จ้ะ